ผู้หญิงอายุ แปดสิบห้า ปี ท่านอยู่บ้านคนเดียว พอขึ้นบ้านไปชั้นสอง จะไปเปิดตู้เสื้อผ้า ปรากฏว่ามันไม่รู้มาทำรังตอนไหนครับ ต่อหัวเสือครับคุณผู้ชมฮะ ต้องแจ้งให้กู้ภัยมาช่วยครับ
นี่แหละครับคุณผู้ชมกู้ภัยมูลนิธิศรัทธาสามัคคีการกุศลอำเภอทุ่งใหญ่จังหวัดนครศรีธรรมราช ต้องสวมชุดคลุมก่อนปกปิดร่างกายให้มิดชิดก่อนแล้วเอา นะครับสเปรย์ยาฆ่าแมลงเนี่ยเข้าไปทำลายรังเต่าหัวเสือรังเบ้อเร่อเลยคุณผู้ชมนะครับมันไปทำรังในตู้เสื้อผ้า นี่ฮะ ใหญ่ไม่ใหญ่อะคุณผู้ชม โอ้โ ฮ
พร ใช่ครับ นี่แหละครับอยู่ในบ้านของนางเสงี่ยมจำนงจิตอายุแปดสิบห้าปี นี่ฮะ โอ้โหนี่ถ้าโดนไปนะผมขนลุกแล้วเนี่ยถ้าแพ้ตาย ได้นะ ใช่ฮะ ต่อหัวเสือนะคุณผู้ชม อื้อฮือ โอ้โ ฮ คือแค่ตัวเดียวก็แบบเจ็บ เจ็บแสบ มาก โอ้เจ็บมากจริงๆอะ อืม
ที่ชั้นสองของบ้านครับโอ้โหตัวต่อมันบินนะครับบินอยู่ในตู้เสื้อผ้า พี่เขาก็ ใช้ยาฆ่าแมลงฉีดพ่น โดยรอบก่อนแล้วก็ใช้ยาฆ่าแมลง โอ้โ ฮ ค่ะ
หมดไปสี่กระป๋องอะยี่สิบนาที
ไอ้ต่อที่มันบินวนไปวนมานะมันก็
อยู่ในรังก็สลบบ้างบินหนีไปบ้างตกลงบนพื้นบ้านบ้าง
จากนั้นครับก็ใช้มีดปลายแหลมแซะแซะ
แซะแซะรังต่อออกมานี่นี่แซะออกมาแล้ว
ในรังต่อนี่สิครับเอาของดีอยู่ในนี้

ตัวอ่อนครับกู้ภัยช่วยกันหยิบออกมาแล้วเดี๋ยวล่ะ
เขาบอกว่าตำน้ำพริกอร่อยนักนะ

เจ้าของบ้านอายุแปดสิบห้าที่ผมว่าเนี่ย
ท่านเล่าบอกว่าวันก่อนตอนสายเดินขึ้นบ้าน
เข้าไปใกล้ตู้เสื้อผ้า
เอ้าตัวต่อเนี่ยมันบินกันว่อนเลย
สัปดาห์ก่อนเพิ่งจะถูกต่อหัวเสือบินมาต่อย
ลูกหลานเอายามองเอายาแก้อักเสบมาให้กินอาการก็ดีขึ้น
ไม่คิดว่าอยู่ดีๆมันจะมาทำรังอยู่ในตู้เสื้อผ้าครับ